เกิดเหตุไฟไหม้บ้านและก็ครอกหญิงวัย แปดสิบเก้า ปีเสียชีวิตนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างลูกชายออกไปกรีดยางคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
ทีมกู้ภัยระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านของนางพริ้งบรรจงรัตน์นะครับอายุ แปดสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นชาวตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชส่งผลให้เจ้าของบ้านเสียชีวิตคาที่ในที่เกิดเหตุนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงแบบทรงไทยโบราณเสียหายทั้งหลังในปานบรรจงรัตน์อายุ ห้าสิบ ปีลูกชายของผู้ตายก็เล่าให้ฟังว่าอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้
คือตัวเองน้องสาวและผู้ตายนะครับก่อนเกิดเหตุออกไปกรีดยางพาราท้ายหมู่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
ทำให้ผู้เป็นแม่ต้องนอนในบ้านเพียงลำพัง
และระหว่างกำลังกรีดยางมีเพื่อนบ้านบอกว่าที่บ้านไฟไหม้จึงรีบวิ่งไปดู
เพราะว่าเพลิงได้ไหม้บ้านจนวอดทั้งหลังแล้ว
ส่วนผู้เป็นแม่ซึ่งนอนหลับอยู่ในห้องนอนหนีออกมาไม่ทันทำให้ถูกไฟคลอกเสียชีวิต
เมืองต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรครับ
เนื่องจากว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นเป็นบ้านไม้เก่าสร้างมากว่า หกสิบ ปี
ประกอบกับสายไฟฟ้าในบ้านก็ผูกกร่อน
และเมื่อสองวันที่ผ่านมาเคยเกิดไฟฟ้าช็อตในห้องครัวมาแล้วหนึ่งครั้ง
โดยพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชได้ประสานเจ้าหน้าที่ชุดกองวิทยาการพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ